เสิร์ฟที่เราเสนอข่าวไป
ที่โดนตามมาทำร้ายเป็นสิบคน
แล้วใช้คำนี้ก็ได้ตืบสน่วมเลย
ตืบสร้องลั่นอยู่กลางถนนนะฮะ
ล่าสุดนะครับตำรวจคุมตัวมาสอบปากคำได้แล้ว

แล้วตำรวจบอกว่าที่เหลือน่ะมามะมามะมามอบตัวดีกว่า

เสียงแน่นแบบนี้เข้าตรงไหนก็เจ็บครับ
โอ้โห ตุบตุบนะฮะ
นี่แหละครับที่ในเคเนี่ยอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
เป็นพนักงานเสิร์ฟถูกทำร้ายอยู่กลางถนน
ขนาดโดนเตะโดนต่อยมาจากริมทางเท้านะ
แล้วก็ตามไปซ้ำอีกที่กลางถนน
นี่คือกลุ่มผู้ก่อเหตุครับคุณผู้ชมครับ
คนเดียวใช่โดนลุมคนเดียว
นายนพัฒน์เที่ยงตรงดีอายุยี่สิบสี่เจ้าของร้านอาหาร
แล้วก็เป็นเพื่อนผู้บาดเจ็บด้วยเล่าบอกว่า
เขาเนี่ยไปติดตามความคืบหน้าของคดีที่สพเมืองระยองนะครับ
ตำรวจบอกว่าจับมาได้แล้วสองมาสอบปากคำ

คือในเคเนี่ยขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้านพัก
พอร้านเขาปิดใช่ไหมนะครับปรากฏว่า

เจ้าของร้านบอกโอ้โหเคโดนแล้ว
เคนอนอยู่กลางถนนแล้วนะครับ
บาดแผลเต็มหน้าเลือดโชคเลยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยโอ้โหหมอยังห้ามเยี่ยมนะฮะ

เอาฟังเสียงเจ้าของร้านเล่าหน่อยฮะ คือโดนโดนตีข้างฟุตบาทพี่ตอนตีข้างฟุตบาทครับแล้วเหมือนกับพอ พอแยกพอเริ่มเริ่มออกกันหมดแล้วพี่เขาก็วิ่งเหมือนคนคนเจ็บ
น้องก็วิ่งไปที่กลางถนนเหมือนจะวิ่งหนีอะ ใช่โดนลุมพี่ทั้งไม้หินหมวกกันน็อกมาหมดเลยครับ อ๋อโดนลุมใช่ไหมฮะ เขามากันประมาณกี่คนกี่คันฮะรถ รถรู้สึกว่าประมาณสิบคัน สิบคันรถรถเยอะมาก แล้วเหมือนกับวางแผนกันมาก่อนแล้ว

คือตั้งใจเลยอันนี้คือตั้งใจมาตีเลย

ที่รุมเคเนี่ยเกือบสิบคน

ไม้ก้อนหินหมวกกันน็อกกระหน่ำตีเข้าไปนะครับ
คือไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยนะฮะ

พอไม่มีใครช่วยปั๊บถูกทำร้ายอาการปางตายเลย
นี่คือภาพที่เราจำลองเหตุการณ์ให้ให้ดูนะครับ
ส่วนฝั่งของคู่ขัดแย้งกับนายเคคือนิว

เขาให้ปากคำกับตำรวจบอกตำรวจแบบนี้บอกว่า
โอ้คุณตำรวจผมนี่เคยมีเรื่องกับเคจริงนะ
แล้วไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยพวกเรามีเรื่องกับเคว่ะ
แต่ยืนยันว่าคืนเกิดเหตุนิวเขาไม่ได้ไปด้วย
แต่เพื่อนรักเพื่อนไงกลุ่มเพื่อนของนิวเนี่ยเขาสังสรรค์กันอยู่
แล้วแหมเคขับรถผ่านพอดีดันจำได้
จำได้ว่านี่เคที่มันมีปัญหากับพวกเรานะครับ

แล้วที่ปล่อยคลิปลงโซเชียลมีเดียเนี่ยนะปล่อยเองด้วย
ในกลุ่มนี้ปล่อยเองบอกโอ้อยากจะอวดซะเหลือเกินกับพฤติกรรมแบบนี้นะฮะ
คือคลิปนี้ที่ออกไปเนี่ยมันเป็นช่วงที่น้องในกลุ่ม
แล้วเขาบอกว่าอายุสิบห้าเองใช้หมวกกันน็อกตี

ออกหมายจับผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ที่โชว์ภาพนี้แหละโอเคนิ่งไปแล้วนะครับ

จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีเบื้องต้นจับได้หนึ่ง
ตั้งข้อกล่าวหาร่วมการทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แล้วเดี๋ยวต้องรอดูถ้าสาหัสก็จะเพิ่มคดีกันเข้าไปนะฮะ
กลุ่มก่อเหตุทั้งหมดอายุไม่เกินสิบแปดครับ

ส่วนผู้บาดเจ็บมีอาการดีขึ้น
แต่ว่ากลับมารักษาตัวที่บ้านนะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จากกระทรวงยุติธรรมจะไปดูแลต่อครับ

อันนี้คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ